พาคุณผู้ชมไปที่บ้านที่จัดงานศพเสียเต้ยที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เสียเต้ยนายสมภารสุรรณกุลอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะที่เสียชีวิต
ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อสิบเก้าพฤศจิกายน
เต้ยเนี่ยเขาโด่งดังเพราะว่าเขาก็หย่าร้างกับเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านอะ
อ๋อถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านแล้วก็แบ่งเงินให้ห้าสิบล้าน
เป็นข่าวดังมาก เป็นข่าวดังมากแล้วอยู่ดีเสียเต้ยเสียชีวิต
นี่นะคะก็มีประเด็นก่อนหน้านี้วันสองวันก็ที่มีการพูดถึง
เรื่องของทรัพย์สินมรดกอะไรของเสียเต้ยด้วย
อันนี้คือที่บ้านที่จัดงานศพนะคะ
ที่บ้านคำบรอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะก็มีเพื่อนฝูงมีคนรู้จักกันกับเสียเต้ย
ทยอยส่งพวงหลีดไปร่วมแสดงความเสียใจนะคะ
เรื่องทรัพย์สินหรือมรดกเนี่ยหลังเสร็จงานศพ
ถึงจะมีการเปิดตู้เซฟเพื่อดูพินัยกรรม
ที่เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เซฟของธนาคารนะคะ
ว่าทรัพย์สินมีเหลืออยู่เท่าไหร่จะแบ่งให้ใครอะไรยังไงบ้าง

นางระยองคลื่นแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปีพี่สาวของเสียเต้ยค่ะ
บอกว่าเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนหลับอยู่นะคะ
ที่ชั้นล่างใกล้กับโรงศพของน้องชาย
ฝันเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบสองปีก่อน
มาช่วยจัดดอกไม้มาช่วยจัดพวงหลีดหน้าโรงศพ
ฝันนะคะคือในฝันถามแม่ด้วยนะ
ว่าแม่มาทำอะไรเนี่ยแต่แม่ไม่ตอบ

แม่ตายไปแล้วนี่เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา

ก็เลยเชื่อว่าแม่คงมารับวิญญาณของลูกชาย

ที่แม่รักมากที่สุดไปอยู่ด้วย
ส่วนเพื่อนรักของเสียเต้ยนะคะนายชัยพลอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็บอกว่าก่อนวันที่เสียเต้ยจะเสียชีวิตสองวันค่ะ
ก็มีลางสังหรณ์แปลกนะคะ
ตอนที่ขับรถจะไปส่งเพื่อน
เขาบอกว่าเขาเห็นวิญญาณนะคะ
เหมือนกับเป็นเงาดำเป็นวิญญาณผู้ชาย

ทะลุออกมาจากกำแพงรั้วข้างถนน
แล้วก็เดินตรงผ่านหน้าฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์รถที่ขับอยู่

เขาก็นึกในใจอุ้ยผีหลอกแน่เลย
หลังจากนั้นก็มารู้ข่าวว่าเสียเต้ยเพื่อนสนิท
เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
นี่นะคะสำหรับกำหนดการสวดพระพิธรรมศพเสียเต้ย
หลังจากสวดพระอภิษฐรรมเสร็จ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนบ่ายสามโมง
จะมีการชาปนกิจที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลค่ะ
ครับ เมื่อวานที่ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ๊อ๋อ
อดีตภรรยาเสียเต้ยเนี่ยบอกว่าเสียเต้ยเนี่ยเขามีลูกบุญธรรมคนหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเรื่องทรัพย์สินในส่วนของทายาทตรงนี้
อันนี้ก็ต้องจัดสรร แต่พี่ชายเสียเต้ยบอกว่า ใช่
ก่อนจะตายน้องชายบอกว่าให้ผมเนี่ยจัดการเรื่องทรัพย์สิน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างของเสียเต้ยเนี่ย
มีการอายัดเอาไว้แล้วรอหลังจากเผาศพ

ใช่เพราะว่าทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับพินัยกรรมของเสียเต้ยนะคะถึงแม้จะมีลูกหรือมีญาติหรือมีใครถ้าเสียเต้ยเขียนในพินัยกรรม